กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อสำหรับประเด็นดราม่าของซาร่าคาซิงกินี่เนาะ
ที่ก่อนหน้านี้เธอออกมาบอกแล้วว่าเธอเนี่ยจะตั้งใจคือฟ้องคนที่เข้าไปโพสต์ข้อความ
หมินประมาทเธอหรือว่าเสียหายหายอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
หนึ่งในนั้นเนี่ยที่เกี่ยวด้วยก็คือพี่บุ๋มปนัดดา

พี่บุ๋มก็เลยต้องออกมาบอกว่างงมาก
ว่าจะมาฟ้องอะไรยังไงจะโดนเรื่องอะไร
โดยยืนยันว่าตัวเองและลูกความก็คือคุณซาร่านะยังไม่ทราบเรื่องการเตรียมการ
เพื่อฟ้องคุณบุ๋มหรือใครนะครับ
แต่ยอมรับว่านี่มีการเก็บข้อมูล
ที่มีการว่ากล่าวในเชิงหมินประมาทผ่านสื่อ
หรือระบบคอมพิวเตอร์เอาไว้เพื่อพิจารณาเท่านั้นค่ะ
แล้วก็สืบเนื่องจากกรณีดราม่าของซาร่า

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะในรายการข่าวใส่ไข่สองพิธีกร
ผู้รู้ลึกรู้จริงพี่มดดำกับพี่หนุ่มกัญชัยถึงกับเอ่ยปากบอกว่าเรื่องที่เกิด
ขึ้นต้องเรียกว่าซาร่าพังเพราะกุญสือ ใครคือกุนซือ แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้ เอ้ยใครอะ เออ
เดี๋ยวจะมีประเด็นดีเกิดขึ้นกับทั้งซาร่าและก็ไมค์ค่ะ

เครียดที่พังเนี่ยเพราะว่า

ที่ปรึกษาทำพังเขาต้องรู้ว่าว่ามันพัง
แล้วก็เชื่อว่าคนที่ไปแนะนำในทางที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ต้องเนี่ย

ผมรู้ถึงขั้นที่ว่าคนเหล่านี้ มาขอโทษซาร่าด้วยซ้ำไป ค่ะ
ผมเชื่อว่าเร็วนี้น่าจะมีประเด็นที่ดีเกิดขึ้น

เร็วๆนี้น่าจะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น ทั้ง ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่ง ดีค่ะ โอ้ดีแล้วสงสารเด็ก นะอย่างที่